ฮะก็เหล่านักแสดงแล้วก็คนในวงการบันเทิงเนี่ยนะครับก็พาเหรดกันเลยคือติดโควิดกันเยอะมากเลยนะครับ
ก่อนหน้านี้นะฮะก็จะมีคุณหน่อยบุษกรนะครับแล้วก็มีคุณแอนทองประสมนะที่มีการคุณ เจมส์จี คุณเจมส์จิเนาะ
แล้วก็จะมี อเล็กธีรเดช เนี่ยนะฮะ อ่ามีอเล็กก็ติดแล้ว นะครับ

มี มี คุณป๊อปถากูลนี่ก็ติดนะฮะคุณน้ำฟ้า ธัญพัฒน์น้องแชปก็ ติดแล้ว
นี่ก็ติด คุณจ๊อบทัชพลก็ติดคุณเจเจตรินกิ๊กบอกไป แล้วนะ พี่เจก็ติด
ก็ติด น้องส้มมารีน้องส้มมารีก็ประกาศแล้ว หลายคนหลายคนเนี่ยนะฮะ
คือเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็รอให้เขาประกาศกันเองอีก
แต่วันนี้ แต่วันนี้ที่ผมทราบมาผมทราบมาตั้งแต่ตอนเช้า เขาประกาศกันเอง
ก็คือเกรทเพราะว่าก็คุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็เอ่อ ก็ก็ปรากฏว่าวันนี้ก็คือ
ก็รอให้เขาประกาศเองเขาก็ประกาศแล้ว ใช่ให้เขาประกาศกันเองดีกว่า
มันเขาประกาศกันเอง อืม คนก็อาจจะรอจังหวะ เหมือนรอ
อย่างช่องเจ็ดอย่างเงี้ยน้องแชปน้องอะไรพวกดาราช่องเจ็ดก็ติดกันแล้ว
เริ่มติดกันแล้ว นี่จริงจริงพรุ่งนี้หนูต้องไปถ่ายละคร
ปรากฏว่าพอดีมีพี่ทีมงานตรวจมาเจอก่อนพรุ่งนี้เลยไม่ต้องไปกอง
แล้วก็มีใครนะนักร้องที่ที่ ที่คุณทอยไปเจอ ส้มมารี อ๋อคุณน้องกิตทีมัน
อ๋อเหลือคนอ๋อเหลือคนนึงเนอะเออก็ไอ้แพทเคลียร์

กาลาเดี๋ยวรอให้เขาไม่รู้กำลังกักตัวกันอยู่แต่ละคน
เดี๋ยวจินนี่เขาจะประกาศออกมาแต่ละคนละคนเลยว่า

จริงเหรอมันจะดีรุนแรงมากกว่า

เพราะว่ามันยังยัง ไม่รู้อะไร มันยังใหม่
ก็มีการพูดกันแบบนี้แต่ว่าก็เดี๋ยวต้องรอดู
แต่เขาบอกว่าเอาง่ายถามมาส่วนใหญ่เนี่ย

เจ็บคอ นั่นแหละ
คือคืออย่างนี้ตอนนี้มันมันก็ลำบากถูกป่ะ

คือเราจะไปตอนนี้ณวันนี้เราจะไปโทษใครไปบ่อย
มันไม่ได้แล้วมันไม่ได้แล้ว มันอยู่ในอากาศ

พี่ไปตัดผมเสร็จตอนเย็นพี่ก็ไปนั่งกินข้าว

ในระหว่างที่แบบกินงานอยู่กินข้าวอยู่ในร้านอาหารอย่างเงี้ย

พี่ก็ ยังไงวะอะโอเคก็เปิดปุ๊บ กิน
ปิด คำนึงก็ปิดที ปิด

คือถ้ามันจะกลัวขนาดนี้มึงกลับไปกินที่บ้านกันแล้วกัน

ต้องอยู่ให้มันแน่เดี๋ยวเมื่อวานฉันไปงานวันเกิดเขาให้ของขวัญ

ตอนนี้ก็อยู่ไม่ได้

ด้วยว่าเฮ้ยเรา ตรวจ เอ ที เค กันก่อนไหมที่จะเข้างาน ตรวจ เอ ที เค
อย่างเงี้อย่างน้อยคือมันมันมันล็อกไปชั้นหนึ่งก่อนละ
แต่ เอ ที เค ก็ไม่ใช่จะเจอเสมอไป

ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าสุดท้ายตรวจไป

แล้วไปติดเนี่ยมันก็ช่วยไม่ได้แล้วไง ใช่ ใช่

ทุกคนตรวจเอทีเคหน้างานหมดเลยนะ

ต้องปิดต้องนู่นต้องไม่ให้

วันนี้มันต้องคุยไปข้างหน้าไม่ได้ไปย้อนไปข้างหลัง

พวกเราวงการจะบอกว่าเป็นคลัสเตอร์กันมีกองไหนไม่ตรวจบ้าง
ตรวจตลอดแต่ละกองฉันว่า

กำไรที่เราควรจะได้ อะอย่างนี้เล่าให้ฟังนะ เชื่อไหมพี่เองเนี่ย เอ่อ วันหนึ่งเนี่ยบางทีตรวจถึงสามครั้ง เช้ากลางวันเย็นนะบางทีแต่ไม่ อืม จริง เช้ากลางวันเย็นเลยใช่ไหมคะ
เองนะแต่เป็นเพราะว่าเราต้องไปทำงานที่นี่
ปุ๊บ เขาไม่ให้เราเข้า อะก็ต้องตรวจบอกผมตรวจมาแล้วเขาบอกไม่ได้ขอต ไม่ให้เข้าอะ อืม
อย่างเงี้ยอย่างไปโพลิพลัสตอนอย่างวันก่อนเนี้ยตอน

ตรวจทีนึงเสร็จปุ๊บอะไม่เป็นเข้าไปทำงานเสร็จปุ๊บ ไปโพ ลีพลัสไปโพลี พลัส
คือนักแสดงทั้งหลายคือบอกเลยว่า ตรวจกันทั้ง
ตรวจเยอะมากนักแสดงอย่างเราตรวจเยอะมาก

โอ้โหมันแบบมันไม่รู้จะ ใช้วันละสองนะ นี่รถเมย์มีเจอน้องคนนึงค่ะ
คือตอนนี้ไอ้โควิดติดไม่กลัว
แต่คราวนี้มันจะหาบทสรุปว่าไอ้ลองโควิดเนี่ย

ก็หายใจบางทีหายใจไม่ทั่วท้อง

นี่ไงอย่างพี่ ช่างแต่งหน้า
เขาก็บอกอยู่ว่าเวลาหลังจากที่เขาหายแล้ว
เวลาเขาวิ่งเขาวิ่งได้ไม่เท่าเดิมแล้วออก
อย่างที่แบบเคยออกกำลังกายได้นานขึ้นตอนนี้มันก็จะเหนื่อยง่ายขึ้น

คือถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็เหมือนกับกลัวอะไรอย่างเงี้ไปฉีดใต้ผิวหนังก็ได้
เพราะตอนนี้เนี่ยคนที่หนักเนี่ยคือหนึ่ง
คนอายุเยอะนะครับแล้วก็มีโรคประจำตัวแล้วก็ไม่ได้ฉีดวัคซีน

แล้วอย่างที่บอกว่าห้าโรคร้ายแรงอะสำคัญที่สุด

คือใต้ผิวหนังก็ชิวอะมันก็ไม่ได้ไม่ได้แบบมีคงมีไข้ไม่ได้แบบอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย
มันใช้แค่แบบโดสมันน้อยกว่าแต่ว่ามันก็คือภูมิมันก็ขึ้นเหมือนกันเลย
ก็ไปที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ
แต่บางที่เขาก็ยังไม่ให้ไง